และสำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าสายอย่างทอยปฐมพงศ์นะคะ
ออกมาปฏิเสธกรณีที่มีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่า
หล่อขึ้นเพราะว่าทุบหน้าศัลยกรรมมาค่ะ
กลายเป็นนุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าหล่อขึ้นเพราะพึ่งศัลยกรรมซะแล้วนะคะ

หลังเจ้าตัวถูกขุดภาพอดีตสมัย ห้า ปีก่อน
หรือช่วงอายุตอน สิบห้า ปี
ที่ดูผิดหูผิดตาจากปัจจุบันมาก
ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเพราะว่าขึ้นเขียงทุบหน้ามาหรือเปล่านะคะ

พร้อมยืนยันว่าเป็นการดูแลตัวเองและบำรุงผิวพันธุ์
ส่วนประเด็นที่มีแชทหลุดหลังเจ้าตัวคุยกับหญิงสาวคนหนึ่ง
นักแสดงหนุ่มรับว่าเคยคุยกับฝ่ายนั้นจริง
แต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยและเป็นเรื่องตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
พร้อมยืนยันว่าตอนนี้สถานะหัวใจยังโสดค่ะ
ซึ่งเช็คได้ครับผมไม่ได้ทำหน้ามา
ทาครีมทั่วไปครับไม่ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ
เหมือนโตขึ้นครับเป็นช่วงที่กำลังพัฒนากับตัวเอง

จิ้มเฉยๆผมแซวเล่นไม่ได้อะไร
คนที่เราเคยคุยเฟซบุ๊กด้วยเขาก็แคปไอ้ที่เราเคยคุยมา อะไรอย่างเงี้ยเออเรากลัวไหมว่าหลังจากนี้สาวๆที่เราเคยคุยเขาจะมีปล่อยอะไรออกมาอีกครับ
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
มันก็คือเป็นแค่ช่วงอายุหนึ่งที่เราคุยกันปกติไม่ได้มีอะไรเสียหาย
โดยส่วนตัวไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าว่าจะขุดอะไรขึ้นมาเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหาย
เคยจริงแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
ไม่มีคุยกับใครพิเศษครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเราก็ทำงานฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับ